เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับได้เกิดคดีสะเทือนขวัญ
ที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็ได้สอบติดพยาบาล
เพราะว่ามีคนทำร้ายร่างกายและพยายามจะข่มขืน
ตำรวจใช้เวลานานอยู่กว่า สาม เดือนครับในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ผลปรากฏว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านศรีลำดวน
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ได้นำหมายสารจังหวัดกาลสินเข้าจับผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว
โดยเชื่อว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
ในขณะที่ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ

ก็ ลูกเมียตายเนาะ
ต้องให้เขาชดใช้ตามที่เขา ชีวิต
ต้องแลกด้วยชีวิต
คำพูดสั้นด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ
ของนางลำไยพลประสิทธิ์อายุ ห้าสิบหก ปี
ผู้เป็นแม่ของนางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์

หลังตำรวจจับกลุ่มนายกริติเดชระแวงวันอายุ สามสิบหก ปี
ผู้ใหญ่บ้านศรีลำดวนตำบลดงลิง
อำเภอกรรมลาสายจังหวัดกาลสิน
ผู้ต้องหาที่ลงมือฆ่าลูกของตัวเอง
โดยอยากให้คนร้ายได้รับโทษ
และมีจุดจบเหมือนกับลูกสาว

เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้
โดยพลตำรวจตรีจตุพลปานรักษา
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ นาย
พร้อมหมายจับจากศาลจังหวัดกาลสิน
เข้าจับกลุ่มนายกริติเดชที่หอประชุมอำเภอกรรมลาศัย
ขณะที่กำลังนำลูกบ้านไปเกณฑ์ทหาร
สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก
หลังใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด

เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นถึงผู้ใหญ่บ้าน
จากนั้นได้ควบคุมตัวมาที่บ้านพัก
ริมถนนสายอำเภอร่องคำ
สี่แยกบ้านบ่ออำเภอยางตลาด
เพื่อตรวจค้นโดยมีชาวบ้านที่มามุงดูจำนวนมาก
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นาย
จากการตรวจค้นพบปืนเพียงหนึ่งกระบอก
ก่อนจะควบคุมตัวไปแถลงข่าว

สำนักงานตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
โดยมีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมแถลงด้วย

ตำรวจมั่นใจในหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
โดยมีชาวบ้านจำนวนมากมาให้กำลังใจ
และขอบคุณตำรวจที่จับคนร้ายได้
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์

มั่นใจเรื่องพยานหลักฐานที่มี
ทั้งรอยขีดขวนรอยกัด
แม้นายกริติเดชให้การปฏิเสธก็ตาม
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ต้องหานั้น
ได้ตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายข่มขืนใจ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เมืองต้นตำรวจคัดค้านการประกันตัวชั้นสอบสวน
โดยวันพรุ่งนี้จะนำตัวผู้ต้องหา
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสิน
ซึ่งขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องควบคุม
สถานีตำรวจภูธรเมืองกาลสินธุ์

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่ผ่านมา
เมื่อน้องสโหน่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

กระทั่งถึงที่เกิดเหตุมีคนร้ายเป็นชาย
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
แล้วใช้เท้าถีบรถของน้องสโหน่เสียหลักตกไหลทาง
จากนั้นฉุดกระชากลงไปในทุ่งนา
และทำร้ายร่างกายหวังข่มขืน
แต่น้องสโหน่ได้พยายามต่อสู้

และใช้มือบีบลูกอันทะอย่างแรง
คนร้ายจึงยอมปล่อยและขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จากนั้นน้องสโหน่ได้โทรศัพท์ไปหาพ่อ
เพื่อให้ไปช่วยเหลืออย่างที่เกิดเหตุ

สโนยังสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น

กระทั่งถึงโรงพยาบาลอาการเริ่มซุด
ต้องเปิดรับบริจาคเลือด

และเสียชีวิตในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ก่อนจบชีวิตเด็กสาวมีความฝัน

และก็สามารถสารฝันของตัวเองได้

ได้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
คดีนี้นับเป็นอีกหนึ่งคดีตัวอย่าง

ทางอารมณ์ของเพศตรงข้าม

มาในคราบของผู้คนได้ในหลากหลายอาชีพ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน